คือคุณไปกางสถิติดูได้เลย
อืมอืม ลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว แต่
แต่สเปอร์ความจริงเขามีตัวตึงเมอร์ซี่ไซด์อยู่นะ

คือเต้นฟรีเต้นว่าวอะผมใช้คำนี้แล้วกัน

แล้วก็มีในเชิงเทคนิคการครองบอลของมัน

ส่วน ซาเนี่ยผมว่าจริงๆผ่านค่อนข้างยาก อืม

เฮ้ยแล้วไม่มีเคนแล้วมันจะไหวปะวะ

สเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้พึ่งพาแบบนักเตะคนใดคนหนึ่งมากเกินไป
ภาษณ์ดีในแบบบ่อยมากๆ ล่าสุดเขาไปออกอีเวนต์
ทางอันเก้ก็ตอบใจความประมาณว่า
นักเตะสเปอร์ทุกคนเนี่ยรู้ว่าชัยชนะมันสำคัญแค่ไหนสำหรับแฟนบอล

ซึ่งสรุปแล้วว่าสเปอร์ถูกหวยที่ได้อังเก้

แต่ที่สองนี่เราข้ามเลย เดี๋ยวเราไปที่อันดับ สาม เป็นไบรตัน

ดเก้า อะไรพวกนี้ เออทำไมชอบชนะ สามหนึ่ง เป็น

ก็ความสุขของทีมผมผมอยากชนะเท่าไหร่ก็เรื่องของผมแล้ว

คืออยากชนะสักยี่สิบต่อสิบเก้าด้วยซ้ำ
แต่ว่ามัน๓แต้มเหมือนกันไง

คิดว่าคนจะมีคนเกลียดคุณเพิ่มไหม มี มันมัน เยอะ

ซึ่งเป็นคนทางบ้านแหละ เออ พวกกูนี่แหละ อ่าโอเค อ่าก็

ที่ก็โอ้โหก็นัดล่าสุดโดนนำก่อนก็จริง

มิโตมะลงมาแป๊บเดียวก็ยิง สอง ประตู ครับ
และตอนนี้ที่ สี่ กับที่ ห้า จริงๆ ก็ฟอร์มดีทั้งคู่นะ
แต่ด้วยความที่มาเจอกัน ก็เลยแบ่งแต้มกันไป ครับ
และนัดล่าสุดก็รัวไป แปด ประตูต่อศูนย์

ศูนย์ยิงแปดตัวนี่แสดงให้เห็นถึงอะไรพี่แจ๊ค
แล้วก็เรื่องของความหลากหลายของตัวผู้ เล่น อ่า
ซึ่งมันเป็นผู้เล่นที่สามารถทำประตูได้แทบจะทุกตำแหน่ง
ไล่ตั้งแต่กองหลังยันกองหน้า อ่าใช่ใช่ แต่ทีมนี้ประธานโทษแพ้ลิเวอร์พูลนะ ลิเวอร์พูลเล่นสิบคนนะวันนั้นนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ เออ

เราขึ้นมาที่๙แล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะไปอยู่หัวตรางแล้ว

นี่คือล่าสุดเราต้องพึ่งอะไรแบบนี้นะฮะใช่

เราแบบต้องดึงจิตวิญญาณแบบเก่าๆของเรากลับคืนมา อ่าอ่า
ครับก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อโซนครึ่งตารางบน ส่วน ครับ
ที่มันไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะตัวผู้เล่นเอาจริงแต่เจ็บต่อให้เจ็บเยอะเนี่ย แต่ของเดิมที่มันมีอยู่มันก็ยังเป็นตัวดีๆอยู่ อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ฟื้นเลยเจอใครก็ไม่ฟื้น
แล้วเจอกูนัดแรกเสือกเก่งซะอีก
หรือเขาไม่ได้เก่งเปล่าแต่ว่ายังไงไหม อืม
ถ้าใช้คำว่าอ่อนกับลิเวอร์พูลมันก็จะไม่เหมาะนะ
เพราะว่าดู จากคะแนนเนี่ย มันมันไม่เหมาะเออเออ

เพราะเขาเจอยูโรป้าเขาเจอทีมอะไรก็ไม่รู้เขายังชนะ

ผมบอกเฉย เออเออ ก็เพราะฉะนั้นก็คิดว่าพวกเราทุกคนเนาะ

นัดล่าสุดก็เก็บสามแต้มได้เป็นเป็นครั้งแรกก็

ถึงจะอยู่อันดับ สิบเก้า แต่ความจริงเขาก็เล่นได้ดีเลย

ก็ก็แล้วแต่นะคุณอยากพูดอะไรคุณก็พูดไป แต่
แต่เท้าความเหมือน ซิตี้เลยครับ
วิธีการเล่นวิธีการ set up บอลการบิวอัพขึ้นมาเนี่ยแบบ อืม

เรียกว่าเราชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ไม่ไม่ภูมิใจอะแบบไม่

ครับผม สำหรับweek ที่ผ่านมาก็คือทีมที่กำลังมาก็คือทีมนี้ครับ
ก็คือเรียกว่าตอนนี้เอ่อหกนัดแรกเก็บไป สิบสี่ คะแนน

ไม่ผมว่าคุณกับทีมงานคุณค่อนข้างอคตินะ

คุณช่วยไปดูตารางคะแนนด้วยนะมันมีทีมที่เขาฟอร์มแรงกว่านี้นะ

คุณไปอาศัยความแบบชื่นชอบส่วนตัว

อยู่ในแบบเบียดที่หนึ่งที่สองอยู่แล้ว อ่า อ๋อ

ผมว่าท่านน่าจะมีความคิดอะไรที่ที่ที่ค่อนข้างสับสนนะผมว่าท่านอาจจะสับสนผมว่าท่านงานเยอะแหละ ไม่แต่ว่าโอเค

เปลี่ยนโค้ชมาไงมัน ก็อาจจะน่าพูดถึงอืม
นิดนึงว่าเฮ้ยโค้ชคนใหม่เขาทำงานยังไง
โอ เคโอเคโอเคโอเค อื ม คล็อปนี่อยู่มานานแล้วมันมี ความแบบมีเสถียรภาพแล้วไงมัน เก่งแล้วเอ
ก็อยากมาชวนคุยเรื่องสเปอร์สักนิดนึงว่า เออ ทำยังไง เชิญ เชิญ
อย่างแรกคือเรื่องของระบบการเล่นที่เรียกว่าน่าพูดถึงมากๆ ครับ
คืออย่างปกติอันเก้ตอนเขาคุมทีมอื่นๆที่ผ่านมามักจะเล่นด้วยระบบ สี่ สาม
อะไล่มาตั้งแต่มารินอส เซลติก อ่า
แต่ว่าพอมาคุมสเปอร์เนี่ยเขาเปลี่ยนแผนไป คุมเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แทนอืม
คือเขาดูทีมก่อนว่าเฮ้ยทีมมีนักเตะแบบไหน
เหมาะกับแบบ แผนไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่
ซึ่งอย่างในสเปอร์เนี่ยคือมีกองกลางตัวรับเยอะมาก
ซึ่งจริงๆทั้งสี่คนก็น่าจะเล่นได้ดี
ก็เลยอะอันเก้เขาอาจจะคิดว่าเอองั้นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ดีกว่า

ซึ่งอย่างนี้พี่แจ็คเล็กมีความเห็นยังไงบ้างไหม
คือผมว่า อ่าอย่างที่อย่างที่วอร์มได้บอกไป
ผมว่าเขาพยายามใช้ธรรมชาติของสเปอร์ที่มีอยู่

ไม่จำเป็นต้องไปซื้อซุปเปอร์สตาร์
ผมว่าอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมมันมันจัดง่ายขึ้น
เท่ากับมันเพิ่มตัวผู้เล่นได้คนหนึ่ง
ซึ่งก็คืออาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เพิ่มเข้ามาคนหนึ่งก็ได้ อืม
หรือถ้ามองแบบ basic ง่ายๆ ฟุตบอลก็เริ่มต้นจากเกมรับที่มันเหนียวแน่นก่อน อื
ถ้ามันไม่เสียประตูเท่ากับอย่างน้อยมันมีแต้มแล้วแ
ๆ ที่เหลือ อืมเหมือนที่แมนยูไม่เสียประตูเลยชนะหนึ่งศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อืมอืม ต่อครับต่อ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ ใช่

แล้วคือนอกจากเขาแบบว่าเจอระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เร็วแล้วเนี
เขายังเจอ สิบเอ็ด แบบผู้เล่นตัวจริงเร็วด้วย
ก็คือแบบเร็วเร็วแค่ไหนนะพี่แจ็คเล็ก ก็เนี่ยก็
ก็เร็วแล้วแต่วันแหละแล้วแต่วันว่าจะเร็ว แค่ไหน อ่า

เอาต่อเดี๋ยวค่อยๆซ้อม ผมเอายังไงกับไอเด็กคนนี้ดีครับ

ผมว่าอย่างอย่างที่อย่างที่วอร์มได้บอกแล้ว

ตัวผู้เล่นมันมันเหมาะกับวิธีการ
ที่เขา ต้องการที่จะปรับจูนให้มันให้มันเป็นแบบนี้มอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้คือข้อดีของเขา
แล้วก็ตัวผู้เล่นเองมันถ้าเหลือบมองภาพรวม
ผมว่ามันก็อาจจะเป็นข้อดีของอังเก้ก็ได้
ที่การจัดสรรภายในทีมมันน่าจะง่ายขึ้น
เอาจริงมันมีซอนอยู่แต่จริงๆซอนก็ไม่ใช่แบบ
จะต้องจ่ายให้ซอนอย่างเดียวเหมือนยอนอย่างตอน เคนนะ ใช่ใช่ ใช่
มันทำให้อาจจะเล่นไม่แบบตามระบบระเบียบที่วางมาเนาะ ใช่ใช่
เอาแต่เมื่อกี้มีกองกลางอย่างเงี้ยอย่างถามท่านผู้บริหารนิดนึงดีกว่า
ว่าอย่างปาเป้มาตาซากับบิสซูมาเนี่ยถ้าไปเจอกองกลางอย่างแม็กอลิสเตอร์
ผมว่าคนละสไตล์นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาจริงบิซูม่าเนี่ยอืม
ผมเล็งตั้งแต่แบบช่วง ช่วงต้นต้นฤดูกาลแล้ว
แล้วก็มีในเชิงเทคนิคการครองบอลของมันมันมีความคล้าย
ปาทริกวิเอร่า อ่า

ส่วน ซาเนี่ยผมว่าจริงๆผ่านค่อนข้างยาก อืม

แล้วอาทิตย์เนี้ย เออ เหรอ อ่า ได้ได้ โอเค แล้วนอกจากเรื่องระบบการเล่น
เรื่องการแบบสร้างความเชื่อให้ให้ทีมมันเล่นแบบที่ทีมควรจะเป็นอย่าง
ซึ่งปกติที่ผ่านๆมาเนาะในเรียกว่าในยุคสมัยที่พี่แจ็คเล็กดูบอลอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นผมอาจจะยังไม่เกิด แต่ว่าสเปอร์เนี่ยก็คือว่าอืม
คือสเปอร์เนี่ยเขามีมักจะมีกองหน้าที่ดี
อืม เรียกว่าเป็นทีมเกมรุกอะจริงๆแล้วอะคืออาจจะเสียเยอะนะ

ถ้าโดยธรรมชาตินะสเปอร์เป็นทีมเล่นเกมรุกอยู่แล้ว
แต่จริงๆ ฟุตบอลอังกฤษในยุคก่อนหน้านู้นเนี่ย
ก่อนที่มันจะแบบมาเป็นแบบฟุตบอลสมัยใหม่ที่ใช้แท็ก ติกเยอะๆเนี่ย อ่า

ก็สเปอร์เป็นทีมเล่นเกมรุกอยู่แล้ว

เพราะว่าโค้ชก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเน้นไปเรื่องของเกมรุกเท่าไหร่

แต่ผมว่ามันอาจจะเป็นที่แนวคิดของผู้บริหารด้วยส่วนหนึ่งนะอืม
เพราะว่าอะพอพอชเนี่ยมันใกล้จะได้ถ้วยแล้วมันไม่ได้
ทีมอาจจะต้องการผู้จัดการทีมที่ไม่ ได้เน้นเรื่อง รูป แบบละ เน้นเหมือนเน้นชัวร์หน่อย ใช่ไหม
อาจจะต้องการผู้จัดการทีมที่เน้นให้ทีมมันได้ได้ถ้วยชัวร์ๆบ้าง

แต่ทีนี้พอมันผิดคาดไปจากที่มันคิดไว้
กลับมาใช้กุนซือที่เล่นเกมรุกดีๆ มีแบบแผนชัดเจน มีมีสไตล์ชัดเจน
อย่างอังเก้ก็ได้แต่ว่าอย่างสเปอร์นี่ก็ถือว่าโชคดี
นะจะ ปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจอะใช่ไหม ไปไหน แล้วล่ะตอนนี้ อ่าอ่าอ่า อ่า
ยังไงฮะ ผมต้อง พึ่ง พี่แล้ว โซ ชาโซชาพักร้อนโซชาพักร้อน อืม เหรอ
ไม่แต่ว่าแบบเขาต้องไปฝึก skill ด้านโค้ชอีกไงอ่ามันยังไม่ค่อยได้ไง
เหรออืม

ซึ่งจากสถิติมีสถิติมาด้วยครับสำหรับเรื่องของเกมรุกของสเปอร์
ก็คือตอนนี้เล่นมาผ่านมา หก เกม
สเปอร์เป็นทีมที่มีโอกาสยิงจังหวะง้างยิงเนี่ยเยอะที่สุดคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง
หาร หก ออกมาคือเหลือเกมละ สิบเก้า ครั้งซึ่งถือว่าสูงมากนะ
ก็เรียกว่าเออเป็นเรียกว่าเข้ามาแค่แป๊บเดียวแต่เปลี่ยนทีมได้ดีมากๆเลย
กูว่าแล้วไป โชคดีจังเลยเข้ามาแป๊บเดียวเปลี่ยนทีมได้แล้วนะ อ่า
บางทีมาบางคนนะอยู่แบบปีกว่าจะสอง ปีนะ เออ เออ

โอเค เรามาวัดสถิติของทางอันเก้

อีกอีกข้อมูลหนึ่งก็คือการครองบอล
เรียกว่าสถิติเกมรุกทุกอย่างคือเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย
เราเอาเลยไหมอันเก้เนี่ย ฮะ

แต่ทีนี้โอเคนอกเหนือจากเรื่องอันเก้แล้ว
เรื่องเอ่อผู้เล่นต่างๆแล้ว
มันมีเรียกว่าเป็นสถิติอื่นๆ หรือว่า
เรียกว่าเป็นปัจจัยอื่นๆ ที่ส่งให้แบบว่า ครับ

ในราคาแบบสองร้อยล้านหรืออะไรเงี้ยขายได้

แต่ถ้ามาดูจาก ห้า นัด หก นัดที่ผ่านมา

ผมว่ามันมันถูกปูมาในระยะเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะละผม

ผมว่าเป็นเป็นข้อดีอย่างที่เราได้พูดไปช่วงช่วงที่แล้วนะ

อะเหมือนทีมงานสมมติถ้าไม่มีมึงเงี้ย เฮ้ย อ่า

เราต้องเอากันหน่อยเว้ยพวกเราเราต้องสู้เว้ย

คือจากคือเราไปในอนาคตที่ดีกว่า

ผมว่ามันอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบ

แล้วก็อาจจะด้วยความเป็นโค้ชใหม่ด้วย
นักเตะบางคนที่อาจจะไม่เคยมีโอกาส
หรือกลับมาเริ่มต้นใหม่ reset ใหม่อีกครั้ง

ใช่ใช่ผมว่ามันมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ

ผมมองว่าทั้งสองทีมระดับกลางเนี่ย

มันกลายเป็นว่าทีมมันเล่นเป็นเข้าแท็กติก

อะ สามอัน

นึกว่าลงกูซะแล้ว
กองกลางแบบไม่ได้สันไม่ได้สันอะ
นอกจากโอเค พอเสียเคนไปทีมเป็นระบบขึ้น

ก็เหมือนขาดเอ่อเรียกว่ากองกลางตัวรุกตำแหน่งเนี้ยไปนาน

อีริคเซนแบบช่วง peak ๆที่หายไปเนี่ย อืม
ที่เป็นคนที่แบบสร้างสรรค์เกมอะไรเงี้ยเออ

ก็เห็นด้วยนะผมว่า พอพออืมอืม

แล้วก็ดูเหมือนว่าแมดิสันแทบจะมีอิสระในเกมรุกมาก

อนตอนเนี้ยทุกอย่างเกมรุกมันมันดูเข้าที่เข้าทางไปหมด

สายนักบอลวินเทจของเราเน้นของเก่า

ไปโทรคุยกัน ไม่โทรปรับทุกข์กันอะปะ อะไอตัวนี้ไอ

อีกตำแหน่งหนึ่งที่ตอนนี้ก็มาแรงมากของสเปอร์คือ
เอาจริงๆคือผมไม่รู้จักชื่อเขามาก่อนเลยนะ
คือได้ยินชื่อแล้วแบบใครวะ เออใครวะ

ก็เรียกว่าเออเหมือนกับพอเขาเขายังเป็นดาวรุ่งอยู่

แต่ว่าโดยรวมคือมั่นใจแล้วก็คือทุ่มเททุกจังหวะ
เรียกว่ารักษาผลการแข่งขันได้เยอะขึ้นในปีนี้

ก็ลงล็อกลงตัวคือผมว่ามันเป็นสไตล์ที่ต่างกันอยู่แล้วอืม
พอมันจับคู่กันแล้วมันกลายเป็นลงล็อกลงตัวอามิ
เป็นตัวคอยตันคอยชนให้ก่อน ฟานเดอเฟนเป็นพวกกองหลังเชิงดี อืม อ่า
คอยดักเก็บบอลสองให้ แถมมีความเร็วเป็นข้อได้เปรียบอีก
ตัวสูงด้วย ก็ก็เป็นเป็นข้อดีเข้าไปใหญ่เลย
ก็เหมือนยุคที่แมนยูมีวิดิชกับเฟอร์ดินานด์ อืม ย้อนกันไปอีก กี่ปีแล้ววะอันนั้น
ปีแล้ววะเนี่ย นี่เราจะย้อนกันไปอีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ก็มีบู๊กับบุญไง
อ่าผมว่ามันมันมันเป็นจังหวะ จริง เข้าตัวหนึ่งลองตัวหนึ่ง ใช่ไหม
คือผมว่าอะอังเก้มันอาจจะเป็นคนที่มีโหงวเฮ้งดีด้วย แล้วก็มีเรื่องของ
โชคชะตาโชคดวงอะไรมาเกี่ยวด้วย เพราะมันมา เออมัน หยิบจับถูกไป หมดนะ
ก่อน ก็อาจจะ ไม่ดัง เพราะคนก่อนๆยุคก่อนนั้นเนี่ยมันอืมอืม
ก็มีหลายคนที่เติบโตขึ้นมาอาจจะเป็นดาวรุ่งจะเป็นอายุน้อย
มีโอกาสได้ลงก็ไม่มีใครดีหรือโดดเด่นเท่าอูโรกี้อะไร
พอทุกอย่างมันมันเหมือนกับมันลงล็อกลงตัวพอดีมันก็เลยดูดีไปหมดไง
อืมแล้วก็อีกจริงๆที่บอกเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องหยิบจับถูกไปหมดอย่าง
ผู้รักษาประตูมันต้องใช้มือได้ดีอยู่แล้ว เป็นปกติ
บางทีมเขาซื้อจากการใช้เท้าดีนะ

นัดเจอบาเยิร์นมาเสร็จปุ๊บเสือกมาสัมภาษณ์รับผิดรับผิดอีก

แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่โอเคเมื่อกี้เราชื่นชมนักเตะกันไปเยอะมากๆแล้ว ครับ

หยอกหยอก ไม่ค่อยดีนะอันนี้

เพราะว่านอกจากเขาจะเรียกว่าจัดทีมจัดทัพได้ดีแล้วเนี่ย

คือก็ควรจะเป็นกองหน้าเนาะควรจะทำประตูเยอะๆ
แต่มีนัดหนึ่งยิงได้ปุ๊บเขาก็ออกมาชื่นชมเลย
ก็เขาชื่นชมว่าไงนะพี่แจ็ค
ผมว่ามันเป็นนักฟุตบอลที่ดีนะ
แต่ว่ามันถูกสื่อถูกแฟนบอลเนี่ยกด
อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ดูสคริปต์เลยเหรอว่าเขาพูดอะไร
ไม่ไม่ได้ดู

อะซึ่งโอเคก็คือใจความผมถอดรหัสให้
สิ่งที่พูด เมื่อกี้ก็คือชื่นชมจริงๆว่า เออ
แต่ว่าทุกคนกองหน้าทุกคนมันต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่แล้ว
แต่ว่าทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็รู้ว่าจริงๆศักยภาพเขาคือแบบไหน อื
อะก็เป็นประมาณนี้เรียกว่าปลุกใจอะ

ไม่แต่ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของผู้จัดการทีมที่

ซึ่งโอเคมันอาจจะมันอาจจะถูกจังหวะ มันอาจจะถูก เวลาพอดีเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยปกป้อง ซาน โชนะ อืมอืม

ตัว อะไรแล้ว แล้วนะแต่ว่ามันมันเหมือนมันมีปัญหากันภายใน
แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ตัวนักเตะด้วย อื
โค้ชพูดดียังไงถ้าตัวนักเตะให้ความเคารพ
หรือเชื่อใจในตัวกุนซือเนี่ย

เหมือนที่เราทั้งสองคนแบบว่าเออเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวพี
ที่เป็นผู้นำขององค์กรนี้

พอมันไม่เชื่อเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบยิ่งเละ ใช่
เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อมาเยอะ

อ่าโอเคแล้วแล้วโอเคเมื่อกี้นอกจากชื่นชมทางนักเตะของทีมแล้ว
อันเก้เขายังแบบให้สัมภาษณ์ดีในแบบบ่อยมากๆ

แล้วมันเหมือนหมดเวลาช่วงสัมภาษณ์แล้ว
แต่ว่าอันเก้เหลือไปเห็นเหมือนมีแฟนบอลคนนึง
เป็นเหมือนผู้ป่วยที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ย
เขาก็ยังบอกพิธีกรว่าเอ้ยผมขอตอบคำถามคนนี้ก่อน

ผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันมันสะท้อนถึงทัศนคติเขานะ
เหมือนเขาเข้าใจว่าผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมคือปกติ
โอกาสในชีวิตก็อาจจะน้อยกว่าคนอื่นๆอยู่แล้วอะ
แล้วเขาก็ให้โอกาสผู้ป่วยคนนี้ได้ถามคำถาม
ซึ่งคำถามที่น้องถามเหมือนจะเป็นถามว่า
คิดว่าปีนี้สเปอร์จะเก็บได้กี่แต้มชนะได้กี่นัดประมาณเนี้ย
ซึ่งทางอันเก้ก็ตอบใจความประมาณว่า
นักเตะสเปอร์ทุกคนเนี่ยรู้ว่าชัยชนะมันสำคัญแค่ไหนสำหรับแฟนบอล

ตั้งใจฟังตัวเนี่ยเอาคิ้วกูจะชนไงตั้งใจฟังตั้งใจฟังกูผิดอีกเนี่ยเมื่อฮัตตีแล้วไง

สเปอร์ถูกหวยที่ในอังก
เออผมว่าโชคดีผม ว่าโชคดีแต่ก็ ต้องดูกันยาว อืม อืมแต่
ใช่ มันอาจจะเป็นช่วงแบบเขาเรียกนะช่วงฮันนีมูน
อ่าเพราะคอนเต้ตอนมาใหม่ก็เก็บแก้มต่อเนื่องนะ
ผมว่าจริงๆนัดนัดเนี้ยก็เป็นตัวชี้วัดประมาณหนึ่งเหมือนกัน

ก็สัปดาห์นี้ฮะก็บอลเตะกันวันเสาร์โชคดีไม่มีคู่คืนวันศุกร์นะครับ
ก็เอ่อเรียกว่ามีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เลย

เพราะว่าหลังๆเขาก็มีโฟกัสกับบอลยุโรปอยู่บ้างเหมือนกัน อืมอืม อ่า อ่าอ่า

และอีกคู่ที่ผมคิดเองแล้วกันว่าน่าสนใจ
มันเคยมีแมตช์หนึ่งมันมีฤดูกาลหนึ่งอะ

การไปเยือนบอร์นมัธเอาตรงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ว่า

เขาไปเป๋ต้นแมตช์สเปอร์ตอนผมนั่งดูว่าการเปลี่ยนตัวเขามันเป็นปัญหา
ผมว่ามัน เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลด้วย คือ
ก็คือจอร์จินโญ่เนาะจริงๆคือพลาดนิดเดียวจริงๆอะใช่ใช่

เขาเพิ่งตบตบเชฟฟิลด์มา แปดศูนย์ นี้

คือคุณภาพตัวผู้เล่นมันไม่พอจริงๆ ผมว่านิวคาสเซิลชนะได้
แต่ก็เป็นการชนะแบบเบียดเบียดสูสีไม่ไม่ไม่ถล่มอะ

เอื้อ ให้แบบ เหมือนฟาร์มแต้มไว้เยอะๆก่อนในช่วงเนี้ยเอื้อมากใช่ใช่

แล้ว โอเค อันนี้คือแค่ไม่ได้พูดถึงเฉยๆแต่ว่าเออทำได้แหละ อ๋อ โอเค
คือคุณไปกางสถิติดูได้เลย ลิเวอร์พูลเจอสเปอร์อืมอืม
แต่แต่สเปอร์ความจริงเขามีตัวตึงเมอร์ซี่ไซด์อยู่นะริชาร์ลิซันไง ปีที่แล้วดู
ไงเขาแบบคืนฟอร์มแล้วหรือเปล่าตอนเนี้ย ก็

แต่เอาจริงๆผมว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะโดนนี้อันนี้เอาแบบจากใจ
นี่ก็ไม่แปลกเพราะส เปอร์มันโอ้โหมันเกมรุกมันมันเออมันจัดจ้านจริง อืม แล้วเล่นในบ้านเขาเล่นดีนะ
คืนวันอาทิตย์เรียกว่าก็ ฟอเรส
จะมีอะไรเนาะก็ ผมว่า Forest น่าจะได้อยู่ผมว่า Forest ไม่น่าไม่ไม่น่า

มีอนันก้าไปซื้อไป สิบห้า ล้านคุ้มเลย

แล้วก็ความจริงผมว่าคืนเรียกว่าเป็นคืนวันจันทร์แหละจริงๆแล้ว

มีจุดพลิกผันหรือยังสำหรับเชลซี
ก็เป็นฟูแล่มเปิดบ้านเจอเชลซี

อืม เพียงแต่ว่ามันไม่คมเองเกม

ก็จังหวะจบก็มีแต่ว่ามันมันไม่คมอะ

หน้ามันหมอง หน้าดูโทรมๆนะ

ผมว่าเนี่ยเป็น ใช่นี่วิทยาศาสตร์จ๋าเลย

หมายถึงมันพอหน้าโซแล้วมันส่งผลอย่างนี้ ใช่

อันนี้ใช้ คือ คือ คือมึง

ตรงนี้มึงไปถามให้มันใช้ครีมทำอะไรมึงบ้าหรือเปล่าแล้วก็
ไม่จบเนี่ยไอชิบหาย มอง
มึงก็จบไปเลยมึง ไม่ต้องถาม เออ เออspoil มั่วซั่ว เออ

ความจริงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่าคะแนนพุ่งกันทุกคนเลยนะ
เพราะว่าอันนี้อะไร คุณส่งสายตาไม่ค่อยดีอีกแล้ว

คือพี่ แจ็คเล็ก จอยได้อยู่จอยได้ตลอดเวลาเลยยังจอย ได้อยู่ใช่ไหม
ก็คือ week ที่ผ่านมาคือคะแนนคุณเป็นอันดับสองเลยนะ

จากทั้งหมดแบบโอ้โหห้าสิบหกสิบคนคุณเป็นอันดับสองเลย อืม
เยอะมาก สี่สิบหก แต่อันดับรวม ไม่ขยับเลย
สัปดาห์ที่ผ่านมาคือคะแนนมันเยอะเพราะว่าเอ้ยนักเตะหลายๆคนที่คนมักจะเลือกมันทำประตูหมดเลย
ฮาแลนด์ก็ทำมิโตมะก็ทำ
อะใช่แล้วผมไปเลือกแบบพวกทริปเปีย อ่า
ทริปเปียร์ก็โอ้โหสาม แอสซิสต์ เก็บclean sheet อะได้ เออได้ assist อีกพอทิปเปีย ทิ ป
เปีย ทิปเปียผมมีอยู่ ด้วยซึ่งโอเคสุดท้ายก่อนเราปิดรายการไป
ฝากนักเตะกันสักหนึ่งคนว่าเอา week หน้าเนี่ย
ใครน่าจะเป็นตัวชี้ขาดแบบตัวเก็บแต้มของสัปดาห์ถัดไปอ่า
ผมว่าก็ต้องไปมองซิตี้ก่อนละเจอคู่ต่อสู้ที่ผมว่าซิตี้ก็น่าจะ
เอ้ยแต่ว่ากลางสัปดาห์มันจะเป็นแชมเปี้ยนลีก
เขาอาจจะ เก็บตัว ใช่ไหม สัญญาณ อ่าผมว่าก็มีโอกาส rotation โอ้แต่ rotation ซิตี้ตัวก็ดีดี
ตัวไหนดีวะเนี่ย แต่ทีนี้มันมันจะจับทางไม่ถูกไงว่าซิตี้มันจะเอาใครลงแน่ ฮา อื
พักไหมโฟเดนจะลงไหมหรืออะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่

แต่จริงๆมีตัวหนึ่งที่ผมเก็บไว้ตลอดก็คือนี่เอสตูบิยาน อ่า
เอสบูยานกับทิปเปียแบ็คแบ็คที่ทำแต้มได้เยอะๆเนี่ย ผมว่ายัง ควรเก็บไว้อยู่ อืมอืมอืมอืมเออ
ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่า สรุปกันไปเยอะมากว่าทุกคนเนี่ยก็ควรจะใช้ครีม ครับ

ไม่ใช่ ก็ สรุปเรื่องสเปอร์แหละว่าทำไม ถึงฟอร์มดีขนาดนี้ ไม่ เกี่ยวเลยเออ
เดี๋ยวมาดูกันว่า week หน้าเราจะหยิบยกเรื่องไหนมาพูดคุยกัน เพราะว่าตอนนี้ก็คน แถวๆนี้ไม่ แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ week หน้าลิเวอร์พูลแพ้ มึงก็หยิบยกลิเวอร์พูลมาพูด

ก็เป็นประมาณนี้ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะฮะฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะครับ
นี่สู้ทุกยึดสู้ยึด ตาแล้วนะ คืออันเนี้ยถ้ายอดยอด ยอดวิ่งนี้ไม่ดี

มาเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆมันเยอะขึ้นไป ก็เป็นประมาณนี้

โอเค นะก็มึงอยากจบก็จบเลยอา ล่ำลาแล้วก็ว่ากันไปสิ อะ อะหนึ่ง

ขอลาทีวันนี้ลาไปก่อน

ไม่ยอกย้อน ลาแล้วเจอกันนะ อืม
เจอกันนะ ลาก่อน สวัสดี

แล้วแต่มึงนะเออ โอเค เออ
ขออำนวยอวยชัยให้แมนยู